เมื่อวานนี้หมอตีก็ออกมามายอมรับเนี่ยนะคะ
รัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขบอกว่าตอนนี้มีการขยายเวลา
ขยบเวลาให้อีกไปเป็นพฤษภาปีหกห้า

เพราะว่า หกสิบเอ็ด ล้านโดสมันควรอยู่ในล็อตของปีนี้
ถูกต้อง แต่อย่างนี้ก็ถือว่ามาช้าสิฮะ
ใช่แต่คือหมอตีก็บอกนะคะว่าทางบริษัทถ้าเกิดว่าเขาได้มาก่อน
เขาก็จะส่งให้ก่อนพฤษภาหกห้าได้
ทีนี้มันจะไปกระทบกับแผนการฉีดวัคซีนในบ้านเราไหม
ต้องฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์นะคะในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทย
อาจารย์สุภาพอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ
ท่านผู้ชมครับ ประเทศไทยมันจะตกอยู่ในสภาวะเวรซ้ำกรรมซัดไปถึงไหนก็ไม่รู้
เรื่องที่คุณน้ำแข็งเกริ่นมาเมื่อสักครู่เนี่ย มันเรื่องใหญ่นะครับ
เพราะเรารู้กันอยู่ว่าการระงับยับยั้งให้คนติดโควิดน้อยลงให้ป่วยน้อยลง
ติดแล้วเข้าห้องไอซียูน้อยลง เมื่อเข้าห้องไอซียูน้อยลงก็ตายน้อยลง
สำคัญที่สุด ก็คือต้องระดมฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุดให้มากที่สุด
เพราะว่าฉีดแล้วเนี่ยถึงจะติดเชื้อ ก็ยังไม่พบว่า ป่วยหนัก แล้วไม่ถึงตาย
สำคัญตรงนี้ครับแต่ว่าเราจะระดมฉีดปูพรมฉีดวัคซีนกันได้ยังไง
ถ้าเราวัคซีนเข้ามาแบบกระท่อนกระแท่นกระปีกระปลอย
ไม่เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ตั้งแต่ทีแรก
ข่าวที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่เนี่ยท่านให้ดูเอาหัวข่าวให้ดู
รัฐมนตรีสาธิตรับปีนี้สอได้แอตราไม่ครบ
แล้วขยายความต่อไปว่าแอตตราเขาขอเลื่อนส่ง หกสิบเอ็ด ล้านโดส
ภายในเดือนพฤษภาคมปีหน้า นี่มันเพิ่งกรกฎาเนี่ย
ถ้าภายในพฤษภาคมปีหน้าถ้าเลื่อนไปถึงตอนนั้นก็อีกสิบเดือน
อีกสิบเดือนเนี่ยไม่รู้ว่าสถานการณ์การระบาดมันจะลุกลามไปถึงแค่ไหนยังไง
นี่เรื่องที่ต้องสะดุ้งเพราะเรื่องนี้
มันจะเป็นเหตุให้แผนการปูพรม ฉีดวัคซีนล้มเหลวเละเทะต่อไปอีก
คนที่รอฉีดรอคิวก็เจอโรคเลื่อนไปเรื่อย
มันถึงมีคำถามไงครับว่าเอ๊ะไอ้การส่งมอบวัคซีนเนี่ย
ตอนซื้อขายเนี่ยเขาไม่ได้ทำสัญญากันไว้เหรอ
ผู้ขายจะส่งให้ผู้ซื้อเมื่อไหร่ก็ได้เหรอ ส่งเท่าไรก็ได้เหรอ
แล้วมีการซื้อขายอะไรกันบ้างล่ะ ที่สัญญาหละหลวมแบบนี้
วันนี้ลองฟังคำอธิบายของคุณหมอโสพลเอี่ยมสิริถาวร
ท่านเป็นรองอธิบดีกรมควบคุมโรค
ไปเอาโทษท่านไม่ได้หรอกแต่ว่าท่านอธิบายอย่างนี้
การส่งมอบมันมีไทม์ไลน์ไว้กว้าง
มีการระบุจำนวน

ว่า หากบริษัทจะส่งเกินเวลาไปถึงปีหน้าก็สามารถดำเนินการได้
เพราะสัญญาที่ทำไว้เนี่ยทำก่อนจะมีวัคซีนจริงคือทำไว้ล่วงหน้า
ดังนั้นในเรื่องระยะเวลาแต่ละเดือน จึงไม่ได้บอกว่าจะส่งเท่าไหร่
เออแปลกไหมครับ ก่อนหน้านี้เราก็บอกว่าได้ยินว่า
สิงหาสิบล้านกัญญาสิบล้าน
ก็กลายเป็นว่าเป็นตัวเลข

แต่มโนกันเอาเองพอมโนขึ้นมาเองก็ไปวางแผนฉีดกันเอง
แล้วสุดท้ายพอไม่ได้มามันถึงต้องเลื่อนไงฮะ

ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่ามันมันยังไงล่ะเนี่ย
แล้วจะแก้ปัญหากันยังไงต่อ
เมื่อวานเนี่ยผมอุตส่าห์ดีใจในรายการขีดเส้นใต้เนี่ย
ผมหยิบเอาประเด็นนี้มาขยายให้ฟัง
ประเด็นที่มีข่าวพาดหัวว่า
สทกระทรวงสาธารณสุขงัดกฎหมายเบรกส่งออกวัคซีน
แอสตราใช้ในประเทศก่อน
แล้วผมก็อธิบายให้เข้าใจว่า

เขาจะออกประกาศภายใต้มาตรา สิบแปด
แห่งพรบความมั่นคงวัคซีนแห่งชาติ
พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ย

สัดส่วนการส่งออกวัคซีนออกนอกราชนาจักรเป็นการชั่วคราว
แล้วก็ทำให้มีความหวังว่าเอ้า
ถ้าใช้อำนาจตามประกาศฉบับนี้
มันก็จะดึงวัคซีนที่บริษัทเอสตรา
ผลิตแล้วเขาจะส่งออกเนี่ย
นำกลับมามอบให้ไทยได้มากขึ้น
คืออัตราส่วนที่ตกลงกันไว้เนี่ยสองในสาม
หนึ่งในสามให้เราส่งออกสองในสาม
หนึ่งในสามของสิบห้าล้านที่ผลิตได้ก็คือห้าล้าน
ในสามที่ส่งออกก็คือสิบล้าน
เราก็คิดว่าถ้าออกมาตรการนี้ออกมา
คำสั่งนี้ออกมาเราอาจจะได้สักสิบล้าน

สุดท้าย ฝันค้างซะแล้วล่ะมั้งครับเนี่ย
เพราะว่ารัฐมนตรีสาธิตท่านให้คำตอบว่า
เรื่องที่ว่านี้ยังอยู่ในขั้นตอนให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ไปพิจารณากันแล้วเสนอมา
เรื่องที่สองท่านพูดในธรรมนองว่า
ไอ้การใช้อำนาจบางครั้งมันก็ได้ผลบางครั้งมันก็ไม่ได้ผล
มันต้องใช้ในสถานการณ์ที่เหมาะสมด้วย
อันนี้แปลว่ายังไม่ชัดครับ ว่ากระทรวงสาธารณสุขจะออกประกาศนี้หรือไม่
แล้วก็แปลว่าเราต้องตกเป็นเบี้ยร่างในการรับมอบวัคซีน
แล้วก็จะต้องเลื่อนไปถึงเดือนพฤษภาคมหกห้าเชียวเหรอครับเนี่ย
เออทำไมอะไรที่จะเป็นเรื่องดีมันถึงเกิดยากเกิดเย็นอย่างนี้
อันนี้ก็เท่ากับว่า คนที่เขารอฉีดวัคซีนจากกำหนดนัดเดิม
ก็จะต้องตั้งตารอต่อไปอีก

ทีนี้ก็ วัคซีนทางเลือก ที่พอจะฝากผีฝากไข้ได้ว่า
เออเอาเข้ามาเยอะเยอะเถอะเป็นวัคซีนทางเลือกเสียเงินฉีดก็ยอม
เมื่อกี้ข่าวหมอบุญ ไปไปมามาก็ถ้าจะเหลว
แต่หมอบุญก็บอกว่าได้รับได้ทำสัญญาแล้ว
แต่ว่าล่าสุดผมว่าหัวข่าวนี้ถูกที่สุด

ไซเฟอร์ปัดดีนโรงพยาบาลธนบุรี
ผมเนี่ยอยู่วงการนี้มานานเนี่ย

แต่รู้จักกิติศัพท์ชื่อเสียงเรียงนาม
ฟังหมอบุญทีไรเวียนหัวทุกที

จะมีรายการลับลวงพลางมาก

พูดออกมาเมื่อวานนี้ทำให้หุ้นขึ้น
แล้วพอขึ้นไปตอนนี้ก็ไปติดดอย
แมงเม่าก็พลอยซวยไปด้วย
ทีนี้ก็เหลือแต่วัคซีนในอนาคตเจ้าอื่น
ที่พอจะมีข่าวดีตามมา
แต่ว่าจะมาช้ามากนะครับ
จะเรียกว่าเป็นวัคซีนในอนาคต

ไม่รู้เชื้อมันจะระบาดลามปามไปถึงไหนเช่น

มันก็เข้ามากับล็อตใหญ่ของโรงพยาบาลเอกชน

หรือวัคซีนโบโดน่าล็อตใหญ่ที่โรงพยาบาลเอกชนทั้งหลายที่เขาจองกันไว้เนี่ย
มีคนไปจองแล้วตอนนี้สิบล้านโดส

โรงที่เขาจะเอาไปฉีดเนี่ย

เพราะที่เขาจองไว้ห้าล้านโดสเนี่ย
ถูกแบ่งไปให้สภากาชาติมั่ง
ถูกแบ่งไปให้สิริราชบ้าง

ล้านเก้าคนไปจองตั้งสิบล้าน

แล้ววัคซีนในอนาคตเหล่านี้
มันไม่ตอบโจทย์เฉพาะหน้า
กับปัญหาที่มันเกิดขึ้น

ต้องการวัคซีน
เป็นการด่วนวัคซีนเฉพาะหน้า

เพื่อไม่ให้คนที่รอคิวนัดหมายต้องเลื่อนกันแล้วเลื่อนกันอีก
แต่ว่าสุดท้ายขึ้นมา
ที่จะมาเสริมเป็นวัคซีนอนาคต
แฟนรายการนี้บางคนก็บอกดูข่าวต่างประเทศจากทีวีแล้วมันเจ็บปวด
ประเทศที่เขามีวัคซีนเหลือเฟือเหลือล้น
เขามองการไกลรัฐบาลเขาจองไว้ตั้งแต่ต้น
สั่งวัคซีนกันได้มาก
เขาก็คิดหาทางว่าจะกระตุ้นยังไงให้ประชาชนออกมาฉีดวัคซีนกันเยอะ
เพราะมีคนบางกลุ่มไม่อยากฉีดวัคซีน
เขาออกแคมเปญเขาทำกลมเด็ดพลาย
หาทางให้คนมาฉีดกันให้มาก
เพราะคนที่ลังเลอย่างที่บอกก็มีเยอะ
เขาต้องการให้คนฉีดกันมากจะได้สร้างภูมิคุ้มกัน
ให้คนติดเชื้อน้อยลงให้ป่วยน้อยลงให้ตายน้อยลง
บ้านเราวันนี้เห็นตัวเลขล่าสุดแล้วใช่ไหมครับ
ติดเชื้อรายวันเพิ่มขึ้นมาตั้ง เก้าพันหกร้อยเก้าสิบสอง รายแล้ว
นี่ถ้าเตือดเชิงลุกกันได้มากกว่านี้
ถ้าโรงพยาบาลรับตรวจกันมากกว่านี้
ตัวเลขเราก็ต้องรู้ว่ามันสูงกว่านี้แง่

ดูสิครับนี่ประเทศไทยนะครับ
ภาพคนกลุ่มหนึ่งไปนั่งนั่งนอนนอน
รอเตียงอยู่ข้างโรงพยาบาล
ในข่าวบอกว่าเป็นโรงพยาบาลย่านพระรามสอง
แล้วท่านดูในภาพที่เขาไปนั่งนั่งนอนนอน
อยู่ท่ามกลางสภาพแวดล้อม
ที่มีทั้งขยะมีแหล่งน้ำเสีย

หมายถึงว่าเขาไม่อยากอยู่บ้าน
อยู่บ้านแล้วก็หมดความหวังที่จะได้ไปได้เตียง
ฉะนั้นไปนอนอยู่ใกล้ใกล้เตียงนั่นแหละ
ไม่ได้เตียงก็ไปนอนอยู่แบบนั้น
ภาพแบบนี้ไม่ได้มีที่เดียวนะครับ

มีหลายจุดมีหลายที่
มีหลายจุดมีหลายที่
นี่คือโลกอีกใบหนึ่งที่คนอีกสถานภาพหนึ่ง

คนอีกสถานภาพหนึ่งมองไม่เห็น

อยากให้คนในธรรมเนียบได้มองเห็นครับ
ว่าขณะนี้มันเกิดอะไรขึ้น
เพราะปัญหาเรื่องวัคซีนเป็นต้นเหตุ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะฮะ